ต้มขาไก่ของคุณผู้ชมเป็นยังไงครับ
ต้มขาไก่ของเบิร์ตต้องเป็นไก่บ้านสับติดกระดูก
แล้วต้องมีเห็ดฟาง หรือถ้าไม่มีจริงๆเป็นเห็ดนางฟ้าก็ได้ไม่ติดไม่ติดอืม
บ้านเรากินกันเป็นแกงใช่ไหม นะครับ ใช่
กินกันเป็นแกงกินคล้ายแกงกินกับกับข้าวกินกับข้าว
ขอโทษนะครับต้มขาไก่ตอนนี้ถูกโหวตจากนักรีวิวทั่วโลก
เป็นซุปไก่ที่ดีที่สุดของโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับคุณผู้ชมฮะ
เย็นนี้ถ้านึกอะไรไม่ออกต้มขาไก่ครับ
ไซต์ด้านอาหารชื่อดังระดับโลก
ที่เขารวบรวมร้านอาหารสูตรอาหารเมนูวัตถุดิบท้องถิ่นจากทั่วโลก
มาจัด สิบ อันดับซุปไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสาม ครับนะครับ
ส่งเสริมอาหารท้องถิ่นชั้นเลิศปลูกฝังความภาคภูมิใจ
ในอาหารแบบดั้งเดิมกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับอาหาร
โดยตัดสินจากคะแนนรีวิวแล้วก็นักรีวิวทั่วโลก

นี่ครับทมคาไข่นะฮะ

ด้วยคะแนนรีวิวถึง สี่จุดเจ็ด คะแนน
ถือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับวงการอาหารไทย
ครับที่เมนูพื้นบ้านโอ้โหสุดยอดต้มขาไก่ครับนะฮะ
ที่เบิร์ตบอกไก่ชิ้นถ้าเป็นเบิร์ตขอติดกระดูกหน่อยใคร
ชอบเนื้อก็เนื้อนะครับขาตะไคร้กระเทียมนะครับพริกใ
มะกรูดน้ำปลามะนาวเห็ดนะฮะคุณผู้ชมชอบเห็ดอะไร
ดีที่สุดผมว่าเห็ดฟางแต่ว่าบางคนก็เขาบอกว่า
เห็ดนางฟ้าก็ชุ่มน้ำอร่อยดี นี่แหละครับปลูกโอ้โหน้ำลาย อืม
น้ำตาลปี๊บมะขามเปียกผักชีต้องโรยหน้าใส่ผักชีเยอะ
หน่อยนะมันจะหอมหอมนะครับบางคนใส่พริกทุบ บางคน ค่ะ
ใส่พริกขี้หนูทุบบางคนใส่พริกเผานะฮะนี่แหละหูย
พูดแล้วอยากนะครับนอกจากแชมป์อย่างต้มขาไก่แล้วยังมี
เมนูจากนานาชาตินะครับติดอันดับอีกเก้าเมนูด้วยกัน
เย็นนี้ต้มขาไก่ครับคุณผู้ชมครับ อยากกินเลยอะ
วยร้อนสักจานนะคะคุณผู้ชม เออ ราดน้ำชุ่มๆ
โอ้โหพูดแล้วสักหน่อยไหมข้าวเช้าหัวเขียวต้มข่า